และความหากระจายตลอดซีซั่น

เสียงหัวเราะสั่นสะเทือนเวทีมาแล้ว

และคู่ไหนทำให้คุณสะพรึง

เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้